เรื่องราวระหว่างคนกับอีกากันหน่อย

ก็บ้านเราอะเราอยากออกจากบ้านแต่ออกไม่ได้อะ

เขาก็ต้องร้อนไปถึงกู้ภัยไปช่วยจับหน่อยเถอะ

บ้านเลขที่สองห้าหกทับหนึ่งห้าเจ็ดของนางสุนทรีฉายขจร

อยู่ในซอยไทยรามันตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองราชบุรี

แล้วมันอยู่มาร่วมสัปดาห์แล้วนะ

เปิดประตูปุ๊บมันจะบินไปหาไล่ลงไปจิก
ต้องปิดบ้านไว้ตลอดเวลา

อีกาตัวนี้นะน่าจะหลุดออกมาจากกรงของคนที่เลี้ยงเป็นชาวบ้าน
บินวนไปวนมาอยู่ระแวกนี้
ตอนแรกเกาะอยู่ที่หลังคาบ้านเพื่อน
แต่ก็ไปเกาะอยู่ที่หน้าบ้านเธอด้วย

คนในบ้านก็นำอาหารไปให้มันกินทุกวันไง
มันจะจิกมันจะบินไปจิกเลย
ออกจากบ้านแต่ละทีก็ต้องเอาอาหารไปล่อแบบอีกทางหนึ่ง

แล้วก็ใช้อาหารล่อก่อน
แล้วก็จับได้นำไปใส่กล่องกระดาษ

ห้ามล่าสัตว์ป่าของเขาประทับช้าง